จังหวัดกาญจนบุรีชาวบ้านมีการรวมตัวกันขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะบอกว่าใช้งบประมาณไม่โปร่งใสนำรถยนต์ไปใช้ส่วนตัวรวมทั้งไม่มีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านด้วยกลุ่มชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนพากันยกขบวนไปที่โรงเรียนบ้านกองหม่องทะนะครับที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนะต้องการจะประท้วงขับไล่นางสาวกัลยาเรืองวงงามเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนออกจากพื้นที่ไปเลย นะตอนที่ ชาวบ้านไปเนี่ยก็มีตัวแทนของ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามก็เข้าไปรับฟังข้อเรียกร้องของชาวบ้านก็มีทหารจากหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีแล้วก็ตำรวจภูธรสังขละบุรีก็ไปดูแลอย่างใกล้ชิด เบื้องต้นชาวบ้านบอกว่าสาเหตุที่ต้องออกมาเรียกร้องสั่งให้มีย้ายการย้ายนางสาวกัลยาเนี่ยเพราะว่าไม่พอใจการ